เราเริ่มต้นด้วยการไปดูความคืบหน้าเรื่องอาการของทั้งสิบสามคนทีมหมูป่าก่อนนะครับ

วันนี้ก็มีการเปิดเผยอาการกันมานะครับ
อาการโดยทั่วไปก็ถือว่าแต่ละคนนั้นก็ดีขึ้นมาก
เปิดเผยความคืบหน้าการดูแลรักษาและควบคุมป้องกันโรค
แก่นักฟุตบอลทีมหมูป่าอาคาเดมี่และโค้ชนะครับ
ในหอผู้ป่วยชั้นแปด ที่จัดเอาไว้เป็นการเฉพาะอย่างใกล้ชิด
โดยบอกว่าเมื่อเช้าที่ผ่านมาทุกคนไม่ต้องให้สารละลายน้ำเกลือทางเส้นเลือดแล้วนะครับ
สามารถทำกิจวัตรต่างกิจกรรมต่างได้เอง
เข้าเยี่ยมผู้ป่วยที่ข้างเตียงได้แล้วทั้งสิบสามคน
โดยให้สวมเสื้อกาวแล้วก็หน้ากากอนามัย
ขณะที่ผลตรวจเลือดทางห้องปฏิบัติการไม่พบโรคติดต่ออันตราย
แล้วก็อยู่ระหว่างรอผลการตรวจเชื้อไวรัสบางชนิด
ทีนี้ผู้ป่วยของสิบสามคนเนี่ยเขาแยกเป็นกลุ่มนะฮะ
ผู้ป่วยกลุ่มที่หนึ่ง สี่คนมารักษาตั้งแต่แปดกรกฎาคม

อาการทั่วไปปกติสัญญาณชีพปกติไม่มีไข้ ทานอาหารได้ปกติ
สำหรับสองคนที่มีปัญหาปอดติดเชื้ออาการดีขึ้น
และทุกคนต้องรอให้ยาปฏิชีวนะจนครบเจ็ดวัน
กลุ่มที่สองก็คือสี่คนที่ถูกส่งมาโรงพยาบาลวันที่เก้ากรกฎาคมนะครับ
อาการทั่วไปก็ปกติดีมีไข้ต่ำสองคน
สัญญาณชีพอื่นก็ปกติ รับประทานอาหารปกติได้ดี

และต้องรอให้ยาปฏิชีวนะจนครบเจ็ดวันก็พวกยาฆ่าเชื้อ
ส่วนกลุ่มที่สามนะครับ ก็คือห้าคนสุดท้ายที่ออกมา
เข้ารับการรักษาตั้งแต่สิบกรกฎาคมนะครับ
ทั่วไปปกติรับประทานอาหารปกติได้ดี
มีไข้สามคนแนวโน้มไข้ลดลงสัญญาณชีพอื่นปกติ
สำหรับสามคนที่มีอาการปวดหูร่วมกับหูอื้อ
ตรวจร่างกายเพิ่มเติมพบว่ามีภาวะติดเชื้อที่บริเวณหูชั้นกลาง

แล้วก็ต้องรอให้ยาปฏิชีวนะจนครบเจ็ดวันทุกคน
ทางด้านจิตใจของผู้ป่วยแล้วก็ญาติ
ทีมจิตแพทย์ของโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ได้ให้การดูแลจิตใจของญาติที่จุดบริการ
บริเวณหน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนตั้งแต่เริ่มค้นหามาแล้ว
แล้วก็เริ่มให้การดูแลจิตใจของผู้ป่วยทันทีที่ออกจากถ้ำมาได้
แล้วก็ยังดูแลอย่างใกล้ชิดตลอดเวลาที่อยู่ที่โรงพยาบาล
เพราะฉะนั้นทุกคนไม่มีความเครียดนอนหลับได้ดี
ส่วนหน่วยซิลสามนายแล้วก็หมอภาคนะครับทั้งสี่ท่านที่อยู่กับทั้งสิบสามคน
ตอนที่พบที่จุดเนินนมสาวนะครับโรงพยาบาลเจียงรายประชานุเคราะห์
ตอนนี้ก็ให้การดูแลอย่างดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ
มีการตรวจร่างกายเบื้องต้นไปแล้วผลเลือดและเอ็กซอเรย์ปอดปกติดี
และตอนนี้ก็ได้รับการดูแลต่อที่โรงพยาบาลในสังกัดของแต่ละคนแล้ว
ค่ะ นี่ก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะ
ก็ยังส่งกำลังใจกันได้อย่างต่อเนื่องนะคะ